วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปส่องแฟชั่นแซ่บของคุณแม่ชมพู่อารยาตอนนี้ตั้งท้องห้าเดือนเข้าสู่หกเดือนแล้ว

ใช่ค่ะรวมไปถึงข่าวดีวันนี้บอกเลยว่าแต่งแล้วค่ะแต่งสักทีนะคะ
สำหรับคุณจักรจันทร์อคัมซิริแล้วก็เจ้าบ่าวสุดหล่อคุณเควัฒนานั่นเองค่ะ
วันนี้แหมเรื่องราวดีเริ่มต้นกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
คู่นี้อย่างที่รู้รู้กันเขาจับมือฝ่ามรสุมข่าวดราม่าต่างมากมาย
จนมาถึงวันนี้แหละค่ะเป็นวันที่ทั้งคู่มีความสุขมากจริงนะคะ
สำหรับเจ้าสาวคนสวยคุณจักรจันทร์อคัมซิริค่ะ
หลังจากที่ควงคู่กันจดทะเบียนสมรสไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ
เลิกงานแต่งเดิมไปแล้วก่อนหน้านี้
ล่าสุดนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คุณจักรจันทร์แล้วก็เจ้าบ่าวนักธุรกิจนอกวงการคุณเควัฒนา
เข้าพิธีฉลองมงคลสมรสตามแบบพิธีไทยค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศสุดหวานชื่นอบอวนไปด้วยความสุขจริง
คุณผู้ชมดูสิทั้งบ่าวทั้งสาวนะคะ

นางเอกคนสวยของเรามาในชุดไทยห่มสบายสุดงดงามจริงนะคุณผู้ชมนะ
ตลอดช่วงสายที่ผ่านมาเขาก็เริ่มมีเพื่อนพี่น้อง
ในวงการบันเทิงเนี่ยหลายคนเลยนะคะ
เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันถูกต้อง
อย่างที่พี่แจ๊คบอกไปแล้วก็หลายคนเริ่มทยอยโพสต์ภาพกันด้วย
แล้วก็โพสต์คลิปบรรยากาศในงานกันนะฮะ
รวมไปถึงสองนางเอกสาวสวยเกรสการกล้าวแล้วก็เดียน่าฟลีโป
รับบทเพื่อนเจ้าสาวไปเลยจ้า

ก่อนที่เจ้าบ่าวจะเข้าไปรับตัวเจ้าสาวในพิธีค่ะ
แล้วก็ช่วงบ่ายวันนี้คุณผู้ชมประมาณบ่ายสามโมงนะ
บ่าวสาวเขาจะมีการแถลงข่าวเปิดใจอย่างเป็นทางการอีกครั้งกับสื่อมวลชนนะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามภาพบรรยากาศได้อีกครั้งในบันเทิงไทยรัฐในช่วงสายวันพรุ่งนี้
ภาพเข้าไปหน่อยทีมงานซูมภาพไปเลยนะคือมันมีความพิเศษตรงที่เขาเอาผ้าเนี่ยผ้าทอเลยนะโอ้โหไม่ธรรมดานะ
มาเป็นลวดลายแบบเป็นดอกเบนจมาสคุณดูสินะคะ
เป็นสัญลักษณ์แห่งราชวงศ์ญี่ปุ่น
เขาบอกว่ามันมีความหมายคือเป็นสัญลักษณ์แห่งการสุขภาพแข็งแรง
อายุยืนยาวรวมไปถึงไอ้สิ่งที่ไม่ดีชั่วร้ายทั้งหลาย

ตัวผ้าไหมของชุดคุณจักรจันทร์นี้นะคะ
กลีบทำมาจากผ้าไหมพื้นบ้านจากอำเภอปักทงชัย
นุ่งใช้เป็นลักษณะนุ่งสดเน้นสวดทรงของเจ้าสาวค่ะ

รวมไปถึงเครื่องประดับทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยสวยงามมาก
เป็นเครื่องประดับโบราณจากครูช่างทอง
รวมแล้วสิริรวมชุดนี้สวยแบบนี้
ประมาณสี่แสนบาท
ว้าวเกือบครึ่งล้านกันเลยทีเดียวนะคะ
เอาเป็นว่าเราติดตามดูภาพบรรยากาศได้นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะบ่ายสองโมงเดี๋ยวมีแถลงข่าวนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามกันต่อกับบันเทิงไทยรัฐเต็มนะคะ

อยากรอชมชุดสวยตาแตกจริงเป็นแบบนี้เนาะ